ดอกไม้สวยๆแบบนี้ที่ภูลมโลค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะภาคเหนือภาคอีสานยอดดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดบางพื้นที่จะมีน้ำค้างแข็งกันด้วยเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพวางแผนการเดินทางสำหรับการท่องเที่ยวหรือว่าการดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
ดีกว่าเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องภาคใต้หลายจังหวัดหลายพื้นที่
ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจากฝนตกหนักด้วย
แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีนะคะคุณผู้ชมเพราะวันนี้ค่ะ
จากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
พื้นที่ภาคใต้ฟ้าโปร่งโล่งสบายแล้วค่ะกลุ่มเมฆฝนไม่ได้มีปกคลุมในวันนี้แล้วนะคะ
แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อเนื่องยาวนานไปจนถึงสักวันที่
เจ็ดธันวาคมแปดเก้าอาจจะมีตกเล็กน้อยเบาๆนะคะปัจจัยก็มาจากเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ย
ลงไปแล้วค่ะลงไปที่อินโดนีเซียแล้วนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีผลกระทบต่อทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมากนัก
แต่ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมยังคงมีคลื่นสูงบริเวณดังกล่าว
ส่วนความหนาวเย็นนะคะขึ้นไปอยู่ที่บริเวณอีสานตอนบนรวมถึงภาคเหนือค่ะ
แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยร้อนหน่อยนะคะถ้าให้ดูเป็นโมเดลสีแบบนี้ก็น่าจะชัดเจนขึ้น
สังเกตสีเขียวค่ะคุณผู้ชมสีเขียวอุณหภูมิประมาณสิบองศาเซลเซียสนะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ประปรายบริเวณตอนกลางของประเทศเหมือนกันนะคะ
คือสิบองศาไม่ได้หมายความว่าจะสิบองศาเลยทีเดียวเพราะมันมีปัจจัยหลายหลายอย่างนะคะ
ที่ทำให้อุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้นหรือต่ำลงด้วยเหมือนกันแต่ว่าโดยรวมแล้ว
อุณหภูมิประเทศไทยเนี่ยจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะส่วนของคลื่นลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ
เป็นลมประจำฤดูนี้ยังคงพัดแรงนะคะทำให้ภาคใต้เนี่ย
คลื่นสูงนะคะคุณผู้ชมแม้จะไม่มีฝนตกแต่ว่าคลื่นยังคงสูงอยู่
ตั้งแต่หัวหินประจวบลงมาเรื่อยจนถึงนราธิวาสเลยเพราะฉะนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็ยังคงเฝ้าระวังแล้วก็แนะนำว่าควรจะงดเดินเรือ
วันนี้อีกหนึ่งวันด้วยนะคะและหลังจากนั้นฝนและคลื่นก็จะเบาลงสักช่วงวันที่
ธันวาคมนั่นเองนะคะเอาล่ะเราไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้หน่อย
จังหวัดสุราชธานีฝนตกน้ำท่วมหนักเลยนะคะ
ผลกระทบก็ทำให้ทั้งสิบเอ็ดจังหวัดได้รับความเดือดร้อน
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็ลงพื้นที่เร่งให้การช่วยเหลือประชาชนกันไปแล้วนะคะ
ที่จังหวัดสุราชธานีค่ะเจ้าหน้าที่ได้ช่วยชาวบ้านขนสิ่งของต่างๆออกจากที่พัก
พยพคนไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเพราะว่าหลายพื้นที่น้ำท่วมสูงมากนะคะ
และที่นี่เนี่ยก็คือโรงเรียนบ้านควนสวรรค์ค่ะถูกน้ำท่วมเกือบถึงเอวเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ลุยน้ำเข้าไปขนหนังสืออุปกรณ์การเรียนการสอนออกมาจากห้อง
แล้วก็ประกาศปิดเรียนโดยที่ยังไม่มีกำหนดด้วยนะคะเห็นอกเห็นใจกันอย่างยิ่งเลยค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะพัทธลุงคุณผู้ชมค่ะ
น้ำท่วมห้าอำเภอโรงเรียนยังคงประกาศปิดเรียนต่อยังไม่มีกำหนดเหมือนกัน
น้ำท่วมหลายพื้นที่ชาวบ้านก็อยู่กันไม่ได้นักเรียนก็ไปเรียนไม่ได้นั่นแหละค่ะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ชั้นล่างก็ต้องขึ้นไปอยู่ชั้นสองของตัวบ้าน
บางจุดนะที่อยู่พื้นที่ต่ำมากเนี่ยน้ำก็แทบจะมิดเลยทีเดียวค่ะ
ก็ต้องขนย้ายข้าวของออกไปนอนบนถนนนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ
ช่วงนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนและคลื่นกันต่อเนื่องค่ะ
แต่ว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง
ถึงหน่วยงานหลายพื้นที่ก็ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือกันแล้วนะคะ
ส่วนท่านใดนะคะไม่อยากจะ กังวลนะคะ
อยากจะไปท่องเที่ยวเนี่ยนะคะก็ยังไปเที่ยวได้
ดอกไม้สวยช่วงนี้ยังมีกันเยอะแต่ว่าอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม
พื้นที่เขามีข้อกำหนดมีมาตรการอย่างเช่นการขนของการใช้ยานพาหนะ
อย่างเช่นที่นี่นะคะคุณผู้ชมวิวสวยแบบนี้ถ้าหากว่าเดินขึ้นมา
น่าจะได้บรรยากาศมากกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ยังไงก็ดูแลเรื่องของมาตรการ
แล้วก็ความเรียบร้อยด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ